ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะตั้งแต่สิบหกมกราคม
แต่ทีนี้คดีมันไม่คืบหน้าเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้ด้วยนะครับ
แต่ว่าดูที่มาของเรื่องก่อนนะครับ
เลือดอาบมีบาดแผลอยู่ที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า
พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้นะครับบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สะพานขัวเหล็ก
วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสี่
พร้อมกับระบุว่าเพื่อนของเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนรุมทำร้าย
ด้วยการใช้หมวกกันน็อกฟาดหน้าจนเละ
กระโหลกล้าวฟันหน้าหลุดหมด ตาอาจจะบอดเลือดคั่งในสมองโอ้โห
โดยในภาพจะเห็นผู้บาดเจ็บนอนอยู่ริมถนนนะครับในสภาพเลือดท่วมร่างกายนะฮะ
แล้วก็ยังถูกทุบรถจักรยานยนต์จนเสียหายไปอีกสองคัน
แล้วก็ในโพสต์เนี่ยยังระบุว่าไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้ว
แต่จนถึงขณะนี้คดีไม่คืบหน้า
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
เกี่ยวกับการกระทำที่รุนแรงของวัยรุ่นอีกฝ่ายหนึ่งนะ
แล้วก็ถามถึงความคืบหน้าด้านคดีบางคนก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ข่าวแบบนี้ มีเกือบทุกเดือน ขัวเหล็กหรือว่าสะพานเหล็กที่เชียงใหม่เนี่ยตีกันตลอด
ไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามามีมาตรการป้องกันดูแลแก้ไขได้
วันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่เชียงใหม่นะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้นะครับอ่าสะพาน เหล็กหรือว่าขัวเหล็กเนี่ย
อยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้ไปเจอกับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับ
เขาก็เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขากับเพื่อนอีกสามคนซึ่งหนึ่งในนั้นคือผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็คือในภูนะผู้บาดเจ็บ ได้ไปดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
จนกระทั่งถึงตีสี่นะครับตอนนั้นก็พากันจะกลับแล้วขี่จักรยานยนต์กันมาสามคัน
ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีกันอยู่ประมาณแปดถึงสิบคน
มาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังใส่พวกเขาคล้ายกับจะหาเรื่อง
ซึ่งยอมรับว่าเพื่อนคนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเนี่ยตอนนั้นไม่พอใจ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามไปถามว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่
แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยนะครับที่มีการทะเลาะกันเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามันชุลมุนวุ่นวาย แล้วหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณี
แล้วก็ยังถูกทุบทำลายรถจักรยานยนต์ของพวกกลุ่มของพวกเขาเนี่ย
พังเสียหายไปอีกสองคัน
วันนั้นนะครับ ไปนั่งกินเบียร์ที่ตรงครัวเหล็กครับ ตรงข้ามกับ ไอเซเว่นครับ
ไปนั่งกินกันสี่คนครับ แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นครับ มาเบิ้ลรถใส่ครับ
แล้วก็ทีมผมฝ่ายฝ่ายผมก็จะไปถามครับว่า เบิ้ลรถใส่ทำไมครับ
แล้วน้องผมอีกคนหนึ่งก็เตะไปทีนึงครับแล้วก็มีแบบคุยกันแบบปากเสียงครับ
ปากเสียงเสร็จแล้วก็ฝ่ายนั้นก็วิ่งเข้ามาคนหนึ่งครับ แล้วน้องอีกคนก็เอาขวดตีครับ
เอาขวดตีเสร็จแล้วก็มีเรื่องแบบเอาขวดคว่างกันเลยครับ
พี่คนเจ็บเขาโดนทำร้ายร่างกายยังไงบ้าง
ทำร้ายร่างกายโดนหินครับ ที่เกิดเหตุเห็นหินครับหินมีมีเลือดครับ
มีเลือดแล้วก็มีหมวกกันน็อกครับมีเลือดครับ
เหมือนเขาใช่ครับใช้หินทุบครับ
ก่อนหน้านี้เคยรู้จักกับกลุ่มกลุ่มอีกกลุ่มนึงไหม
รู้จักเลยครับเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ครับในท้องถิ่นครับ
ตรงตรงนั้นครับ หลังเกิดเหตุได้มีการไปแจ้งความอะไรไหมคะ หลังเกิ
เหตุที่แรกยังไม่ได้แจ้งครับที่แรกไม่ได้แจ้งแล้วมาแจ้งอีก

ตอนนี้ความคืบหน้ายังไม่รู้เลยครับว่าออกหมายจับหรือยังครับ
ออกหมายจับหรือยังทำอะไรอยู่ครับเพราะว่าผมเป็นพยานที่สี่ใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่ได้ไปสืบสวนสอบประคำ
ต้นเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเรา จะตามไปถามเขาว่าเขาเบิ้ลเครื่องใส่ทำไมใช่ไหม

คือตอนนั้นลักษณะการเบิ้ลเครื่องของเขาคือเหมือนเขาหาเรื่องเหรอคะ
ใช่ครับเหมือนเขาเขาหาเรื่องเลยครับ เบิ้ลเขาหาเรื่องเลยครับแล้วก็เลยตามไปครับ

เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีทำรุนแรงเกินไป
ทำร้ายคนเจ็บไม่พอยังตามมาหาเรื่องถึงหน้าห้องฉุกเฉินอีก
แสดงให้เห็นว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภแม่ปิง
แต่คดีก็ไม่คืบหน้าทั้งทั้งที่รู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
แล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปแล้วด้วย
แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรเลย
เขาตามมาที่โรงพยาบาลเนี่ย ผมรู้เรื่องแล้วผมก็ร้อนใจแล้วนะผมรีบไปที่โรงพยาบาลไปดู เขาก็ไม่อยู่กันเขามาแบบทำไมว่าเจ็บหนักขนาดนี้
ผมไปดูมีในกองเลือดอะ นี่ตามมาซ้ำอีกเหรอมาทำอีกเหรอ
ประมาณนั้นครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันแรงเกินไปอะ
ผมอยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามคดีให้หน่อยแค่นั้นนะครับ
ส่วนอาการของในภูตอนนี้ยังวิกฤตค่ะ
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องจำได้แค่บางคน
ผลเอ็กซาเรย์ล่าสุดระบุว่ากระโหลกหน้าร้าว
แล้วยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจโทสมเด่นแดงเครื่อง
สารวัตรสอบสวนสพแม่ปิงบอกว่า
เพื่อรวบรวมหลักฐานแล้วก็รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ

แต่ถ้าฟังจากที่เพื่อนเล่าแล้วก็ ก็วัยรุ่นสองกลุ่มอะนะ ก็หาเรื่องกันไปหาเรื่องกันมานะครับ
นี่เป็นสภาพพื้นที่นะครับขัวเหล็กนะฮะขัวนี่แปลว่าสะพานนะ
ภาษาท้องถิ่นเนี่ยนะครับสะพานขัวเหล็กตรงเนี้ย
ตอนกลางคืนนะครับทีมข่าวของเราไปตรวจสอบจะพบว่าจุดดังกล่าว
นี่คือที่รวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นเลยนะฮะบางคืนเนี่ย
จะมีการเร่งเครื่องเบิ้ลรถจักรยานยนต์ใส่กันด้วยนะอืม
เพราะว่ามารวมตัวกันแล้วก็บางกลุ่มก็ไม่รู้จักกันเขม่นกัน
ก็จะเริ่มต้นจากเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่กันก่อนแล้วก็ตามมาสู่การทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะครับ
ที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยบ้าง
แต่มันก็ไม่สามารถป้องกันเหตุได้เพราะว่าวัยรุ่นก็มารวมตัวกันแทบทุกคืน
ชาวบ้านในระแวกบอกว่าส่วนมากกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นฝ่ายก่อเหตุเนี่ยจะเป็นฝ่ายวัยรุ่นเจ้าถิ่น
พอเห็นกลุ่มวัยรุ่นแปลกหน้าขี่จักรยานยนต์หรือว่ามารวมตัวกันแถวนี้ก็จะหาเรื่อง
แล้วก็นำไปสู่การทะเลาะวิวาสและทำร้ายกัน
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยหามาตรการที่เข้มงวดในการลดปัญหาให้หน่อยนะฮะ
เพราะว่านอกจากจะทำร้ายกันเองแล้วเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนแค่วัยรุ่นสองฝ่ายที่ทำร้ายกัน
ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อน เขาก็รำคาญใช่ไหมบางครั้งเขาก็กลัวว่าจะถูกลุกหลง
แล้วขัวเหล็กที่เมืองเชียงใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็เกรงว่าจะกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของพื้นที่
คือแทนที่นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านจะได้ไปพักผ่อนไปชมวิวดูธรรมชาติยามค่ำคืนบ้าง
จะมีวัยรุ่นทะเลาะกันตีกันอีกนะคะ